คุณผู้ชมพาไปดูลุงพลกับป้าแตนหน่อยนะคะ
คราวนี้มาลุคใหม่ใช้ไลกว่าเดิมเยอะมาก
ไปเดินแบบตามคำเชิญของคุณอุ๊บวิริยะนะคะ
เป็นการจัดงานเดินแบบเพื่อหมาแมวที่ตะวันนาพลาซ่า
เห็นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าห้างแทบแตก
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะบรรยากาศที่เกิดขึ้นนั่นใครอะ
ใครอะคะป้าแตน โอ้ป้าแตน ป้าแตนฮะป้าแตน ครับ
เขาบอกว่าไม่ใช่แตนแล้วนะเป็นตายอรไทยสองไปแล้ว
อ๋อเหรอ ใช่ค่ะ สวยจนจำไม่ได้เลยนะคะดูสิแฟนคลับโอ้โห
นี่ลุงพล เดี๋ยวดูภาพใหญ่ไปเลยฮะดูภาพใหญ่
ลุงพลใส่หมวกแบบนี้นะคะเท่เชียร์ค่ะคุณผู้ชม
แล้วแต่ละคนเนี่ยยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายโอ้โห
ยังกับสองซุปตามาที่ห้างตะวันนาพลาซ่านะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศเต็มหน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะลีลาการเป็นนางแบบในแบบของลุงพลกับป้าแตน
นี่เจ้าตัวบ่นว่ามีเวลาซ้อมน้อยนะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ย
ภารกิจเยอะนะคะทั้งเรื่องของการคุยงานทั้งเรื่องของการรับแขก
มาเยี่ยมที่บ้านกกอกนะฮะคุณผู้ชมเห็นแล้วให้คะแนนเท่าไหร่นะฮะ
ลองไลน์มาพูดคุยกับเรานะคะแล้วมีช็อตหนึ่งค่ะเป็นช็อตสวีท
ลุงพลหอมแก้มป้าแตนนะฮะโชว์บนเวทีกันเลยทีเดียวค่ะ
นึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะทีนี้คุณผู้ชมนี่ช็อตนี้ค่ะ
แบบนี้นะคะตามเสียงเรียกร้องของ เหล่าบรรดาแขกที่ไปร่วมงานนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการเดินแบบค่ะ
ลุงพลป้าแตนก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ
เปิดใจถึงความรู้สึกที่ได้มาเดินแบบครั้งแรก
เราก็ถามต่อหน้าสื่อถามลุงพลบอกว่า

และที่บอกว่าทุกวันนี้ลุงพลป้าแตนรักกันมาก
จนถึงว่าอยากมีลูกคนที่สามจริงหรือเปล่า
ลุงพลกับป้าแตนตอบยังไงไปฟังค่ะ
ก็ภูมิใจครับที่ครั้งหนึ่งครอบครัวเราได้รับโอกาสดีๆไม่คิดว่า
จะมาเยอะขนาดนี้ครับคิดว่าทุกอย่างเป็นอะไรที่ดีใจมาก สวยเป็นพิเศษเลยวันนี้ ก็ต้อง ไม่เคยไม่เคยก็
มีออกรายการครั้งหนึ่งเนาะ ก็ก็ดีใจอะนะ คนป้าแตนสวยไหมคะวันนี้ ก็สวยครับ แต่ถ้าเจอกันแรก ๆ คงไม่เอา เพราะว่าผมจะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติครับ
ก็คงจะหยุดไว้แค่น้องโอมและน้ำมนต์เท่านั้นครับ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของคิวงานสุดฮอตของลุงพลกับป้าแตนหน่อยนะคะ
บอกว่ามีคนติดต่องานทั้งเป็นพรีเซนเตอร์โชว์ตัวรีวิวสินค้ามากกว่า ยี่สิบ งานนะคะ
เฉพาะเอาเฉพาะที่ติดต่อผ่านคุณอุ๊บวิริยะมาตอนนี้สิบกว่างานไปแล้วค่ะ
รวมถึงค่าตัวพรีเซนเตอร์สินค้าที่คุณอุ๊บวิริยะติดต่อให้เนี่ยสูงถึงหนึ่งล้านบาทด้วยนะคะ
ประเด็นสำคัญที่ต่อจากการรับงานของลุงพลนั่นก็คือเรื่องของรายได้
ทนายชื่อดังก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าปีนี้ลุงพลมีรายได้จากการรับงานมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แน่นอนว่าก็ต้องมีเรื่องของภาษีมาเกี่ยวข้องด้วยก็คือต้องจ่ายภาษีนั่นเอง
อย่างที่เห็นเห็นนับรวมกันแล้วเนี่ยคาดว่าปีนี้ลุงพลจะมีรายได้เกินห้าล้านบาท
แล้วลุงพลจะจัดการเรื่องภาษีอย่างไรลุงพลคะ
มันมีมาฮะก็เป็นตอนนี้ผมตนมันมีสิบกว่าที่สิบกว่าเจ้าติดต่อมาเดี๋ยวหลังจากวันที่หกพี่ต้องคุยเป็นรายลักษณ์อักษรเพราะว่ามันต้องมีข้อ
ญาต่างนานาจะต้องดูคิวด้วยตอนนี้คิวฮอตมาก
ก็ต้องคุยกันอีกครับ มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากตรงนี้ ฮะ ค่าภาษีน่ะป้าแตน ก็ทุกคนครับที่อยู่ที่อยู่ณประเทศไทยก็ถ้ามีรายได้ก็ต้องเสียภาษีครับ ถ้าเยอะอย่างนี้ป้าแตนดูแลไหวไหม ก็ยังไม่รู้เลยถึงวัน
คุณแจ๊กกะรีนถามคิวงานของลุงพลกับป้าแตนนะคะ
เอาเฉพาะกัญญาตุลาปลาเข้าไปสิบกว่างานแล้วนะคะ
แล้วก็มีอยู่งานหนึ่งค่าตัวหลักล้านค่ะ
ทั้งงานเรื่องของการรีวิวสินค้าการถ่ายแบบมิวสิกวีดีโอการแสดงภาพยนตร์
งานรำบุญกระถิ่นตามจังหวัดต่างก็สิบกว่างานนี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
ล่าสุดค่ะกับงานพรีเซนเตอร์ชาที่คุณปิ๋มซีโฟเนี่ยเป็นคนติดต่อลุงพล
แล้วก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เธอไม่ได้ติดใจเรื่องข่าวที่ว่าลุงพลเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีเรื่องของการเสียชีวิตน้องชมพู่
แต่มองว่าลุงพลเนี่ยกระแสดีคนรักเยอะแล้วใช้เวลาในการติดต่อลุงพลเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะคะ

พรุ่งนี้เธอก็คือคุณปิ๋มซีโฟเนี่ยกับหุ้นส่วนอีกสามคนจะบินไปค่ะ
เซ็นสัญญากับลุงพลถึงหมู่บ้านกกอกด้วยค่าตัวหนึ่งล้านบาทค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าลุงพลเขาเป็นที่สนใจ
แล้วก็มีคนให้ความสนใจเยอะก็อยากจะติดต่อให้ลุงพลมาเป็นพรีเซนเตอร์
เขาไม่ใช่ผู้ต้องหาเขาเป็นผู้ต้องสงสัย
ในเรื่องของส่วนคดีก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของเขานะคะ
แต่ว่าเราเป็นแม่ค้าค่ะเราจะขายของ
เรามองว่าใครที่มีกระแสใครที่พอที่จะทำงานแล้วทำให้เราขายของได้
เราคิดว่าลุงพลเป็นที่น่าสนใจ
มีการพูดคุยเบื้องต้นไปแล้วบ้างนะคะ
แล้วก็ส่งสัญญาแล้วก็พูดคุยในเรื่องของส่วนราคากันไปแล้วบ้างค่ะ
ถ้าเกิดมองว่าถ้าเกิดเขายังอยู่เขามีกระแสตอนนี้
เทียบกับความมีกระแสตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ
แต่ว่าถ้าไปเทียบกับดาราหรือนักร้องก็คงจะต้องแบบ
มันก็คนละส่วนกันแต่ถามว่าขอพูดถึงในส่วนของที่เขามีกระแสตอนนี้แล้วกัน
ก็ราคาก็ สมน้ำสมเนื้อเลือดไหลนิดนึงเหงื่อแตกนิดนึง
ก็ส่งสัญญาไปแล้วจริงนัดกันวันที่สามว่าจะพูดคุย

แต่ทีนี้พอดีเขามีถ่ายรายการแบบแน่นเอี๊ยดเลย
ก็เลยก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอกันจริงเขาให้คิวมาวันที่ห้ากับวันที่เจ็ด
นะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะไปวันที่เจ็ด
พรุ่งนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะไปเซ็นสัญญากับลุงพลแล้วนะคะ
คุณปิ๋มซีโฟบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเตรียมขบวนแห่หมอลำกรอนพื้นบ้าน
ทั้งหมดสิบห้าคนตั้งขบวนไปสร้างสีสันให้กับหมู่บ้านกกอก
ในเวลาสักประมาณสิบโมงครึ่งด้วยค่ะ
ก็ถ้าจะถามว่าสถานะของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะ

เพราะว่าคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
แห่งบ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ

ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่
บนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านเนี่ยคืออะไร
เพราะฉะนั้นสถานะของนายชัยพลวิพาคนนี้คืออะไร
คือผู้ถูกสงสัยนะฮะ
ถูกสงสัยจากคุณแม่น้องชมพู่
ว่าช่วงเวลาวันที่หายตัวไปเนี่ย

มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ลุงพลที่เป็นลุงเขย
ยังบอกไม่ชัดว่าลุงพลตอนนั้นไปทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
และนับตั้งแต่คุณแม่น้องชมพู่ สงสัยมายังลุงพล
จากผู้ถูกสงสัยก็กลายเป็นผู้ถูกสงสาร
กำลังใจก็มาเยอะแยะแล้วก็มาอยู่นะวันนี้

แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านกันแล้วกันนะครับ